ผู้ชายคนหนึ่งตั้งใจจะไปเคลียร์ปัญหากับคู่อริที่บ้าน
แต่เจ้าของบ้านไม่ออกมาเจ้าของบ้านเนี่ยโทรตามเพื่อนบอก
พี่พี่ช่วยมาดูหน่อย
คนที่มาช่วย โดนยิงเสียชีวิตครับ
เนี่ยครับรับเคาะรับกรรมไปแทนฮะ
ที่มีผู้ชายถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ตะบนบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือนายสุมนาทริสุข

ถูกยิงที่ไหล่ซ้ายหน้าอกหน้าท้อง
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลครับนี่ครับ

เพื่อนของในหมึกเนี่ยโทรมาบอกว่า
มีรถมอเตอร์ไซค์มาขี่วนหน้าอู่มาดูให้หน่อย
เขากับหมึกก็ไปขับรถไปดูให้
พอไปถึงจะลงไปคุยยังไม่ทันได้คุยเลยครับคนร้ายชักปืนมายิงใส่ในหมึกก่อน
กระสุนเข้าที่หัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัดจากนั้นเขากับผู้ตายหนีนะครับ
หนีตรงไหนได้หนีไปก่อนคนเล่าเนี่ยหนีไปทางข้างอู่
คนร้ายก็ใช้ปืนไล่ยิงอีกสามสี่นัดแล้วคราวนี้เนี่ยหันไปยิงใส่ในหมึก
อีกหลายนัดครับเข้าหน้าอกเข้าหน้าท้องสามนัด
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป พอผู้ก่อเหตุไปแล้วเขาไปดูในหมึก
โอ้โห ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตครับ
แต่เสียชีวิตระหว่างทางฮะ
ยังไม่รู้เรื่องนะครับเขาก็ยิง อืม ตอนแรกคุยดีไม่มีอะไร
เขาบอกว่ามีคนโทรไปให้เขามาเคลียร์ให้ แล้วเขาคุยก่อนให้ กลับกันไป อ่าให้ทางผู้ก่อเหตุอะกลับไปอะไรเงี้ยมาวนทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ใช่
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ที่หน้าอู่
ซ่อมสีรถยนต์ที่ตะบนบ้านใหม่นะครับ
เก็บหลักฐานร่องรอยในที่เกิดเหตุ
อดีตภรรยาของนายกฤษดาอ๋อคุณผู้ชมดูตรงนี้หน่อย
อดีตภรรยาของนายกฤษดาคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเนี่ยอยู่กินกับผู้ก่อเหตุ
นะเลิกกันได้ประมาณเดือนแล้วมาคบกับนายแบงค์เจ้าของอู่สีรถยนต์นี่ซ่อมสีรถยนต์เนี่ย นายกฤษดาก็มาตามง้อไงแล้วมีปากเสียงกับแฟนใหม่ของเธอ

มีปัญหาก็คือจะใช้อาวุธปืน คอยจะยิงเรา คอยจะเอาจ่อหัวเราตลอด
ไม่ว่าจะลูกจะอะไรก็คือเอาแบบทุกอย่างคือเอาเป็นลูกเป็นตัวประกันบ้างอะไรบ้าง
ทุกอย่างจนมันทำให้หนูไม่ไหวหนูก็ขอเลิก
เลิกก็ไม่ยอมเลิกก็เนี่ย
ตอนแรกเคลียร์จบแล้วนะพี่ก็คือจบทุกอย่างแล้วหนูก็เลยเปิดใจรับคนอื่น
แต่พอมาเหตุการณ์เมื่อคืนเขาไม่จบ
เอาฟังแบงค์มั่งแบงค์นี่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมสีรถยนต์เนี่ยบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยนายกฤษดา บุกมาที่อู่ครับ
บอกว่าจะมาเอาชีวิตแล้วในหมึกพี่ชายที่สนิทกันเนี่ยก็เข้ามาห้ามครับ
ฟังเจ้าของเจ้าของอู่เล่าบ้างฮะ ก้าวร้าวฮะ
กำลังเข้ามามาทำร้าย ก็คือจะมายิงนะครับมาเอามาเอาชีวิต อ๋อเขาโทรมาพูดอย่างนี้เลย ใช่ฮะเขาเขา
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับนายกฤษดาแล้วนะครับ
กฤษดาแก้วบัวดีครับ ค่ะ